เอาล่ะไปกันต่อเนื่องเลยเดี๋ยวจะพาไปนี่กันบ้างดีกว่า
ไปจังหวัดกระบีไปเก็บหอย
ตามแนวโขดหินโอ้โหหินก้อนเบ้อเริ่มเลยนี่แหละครับ หอยอยู่ในนี้เหรอคะ นี่คือหอยเหรอคะคุณ มันไม่ได้อยู่ในหินแต่มันเกาะอยู่ตามโขดหินครับ นี่กำลังเคาะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแล้วก็เอาหอยออกมาชาวบ้านตำบลหนองทะ นี่ไงนี่ไง
อำเภอเมืองกระบี่ครับพากันใช้อุปกรณ์และในการแซะหอยติ๊บที่อยู่ตามแนวโขดหินชายหาดทับแขกอยู่หมู่ที่สามตำบลหนองทะเลเพื่อนำไปประกอบอาหารนะครับโดยช่วงนี้เนี่ยหอยติ๊บนะ
เขาบอกว่าจะตัวโตสมบูรณ์รสชาติดี
สามารถนำไปทำหลายเมนูนะครับทั้งผัดกระเพราแกงคั่วกะทิ
หรือจะรับประทานอาหารแบบดิบเลย
เอาไปทำไปทานแบบดิบแบบหอยนางรม
ก็สดอร่อยเหมือนกันมีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อย
ค่ะ อ่า รสชาติจะประมาณนั้น
โดยเมนูเด็ดที่นิยมรับประทานกันก็คือ
ยำหอยติ๊บรสแซ่บหรือจะปรุงตาม

เขาบอกว่าอร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนวิธีการเก็บหอยติ๊บไปดูกันหน่อยไม่ยุ่งยากครับ

แล้วก็ดัดแปลงส่วนปลายมันให้แหลมตะโอนไว้
สำหรับเคาะหรือว่าแซะหอยที่เกาะอยู่บนหินนั่นเอง

เขาก็เอามานะครับแล้วก็ใส่ไว้ในภาชนะ

ได้เนื้อหอยติ๊บแบบสดไปปรุงอาหาร

ครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าหอยติ๊บเนี่ยนะครับ
ในช่วงนี้ครับจังหวัดกระบีถือว่าเป็นช่วงมรสุมนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงนี้เนี่ยมีแหล่งอาหารที่จะถูกคลื่นเนี่ยพัดเข้าสู่ชายฝั่ง
ทำให้หอยมีอาหารที่สมบูรณ์
หากนำไปขายราคาดีกิโลกรัมละประมาณสามร้อยบาท
ก็สามารถสร้างรายได้เสริมในช่วงที่เขาหยุดทำประมงได้เป็นอย่างดี

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่เอามาสร้างรายได้ได้ในชุมชนด้วยนะคุณ
ก็แถวชายหาด เนี่ยเวลาเขาเดินเดินไปเนี่ยก็ไปเคาะหอยติ๊บอย่างที่ เห็นนะครับ ค่ะ อืม
นอกจากนี้ก็จะไปแซะเอาหอยเสียบ

แต่เวลาเขาไปหาเนี่ยก็หาตามแบบชายหาดไปเอาเท้าเขียหรือเอา
เวลาดิฉันไปทะเลเนี่ยฉันเจอหอยเสียบบ่อย